เดียวกับคู่นี้นะคะคุณเชนนัทวัฒน์นั่นเองนะคะ

ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณแพร่พรภาเนี่ย
แต่งงานมาแล้วแล้วก็คือโสดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ
มารู้กันอีกทีก็นี่แหละค่ะกับภาพสวีทคุณเชนนัทวัฒน์นะคะ
ซึ่งคุณเชนเนี่ยค่ะเขาก็ไปไหนมาไหนกับคุณแพร่มาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็จริงแล้วคบหามาประมาณนึง
เตรียมจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ
แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
คุณแพร่พรลำพาก็เซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย
จะหวานขนาดไหนนะคะไปอัปเดตกับคุณเชนกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมอยากแต่งอยากแต่งด้วยเหตุผลที่ว่า
ผมก็อยากมีครอบครัวก็รอให้มันสมบูรณ์พร้อม
แล้วตอนนั้นเวลามันคงบอกเราเองว่า

เราอยากสร้างอะไรให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้
ไม่ใช่ว่าพอแต่งแล้วเรายังดูแลเขาได้ไม่ดีพอ
ผมเชื่อว่าบ้านปลายชีวิตทุกคนก็อยากมีครอบครัวที่มันสมบูรณ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อจะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ครับ
ก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าวันเกิดปีนี้เป็นปีแรก
ผมมีความรู้สึกว่าผมเหนื่อยหลายอย่าง
อยากแบบแค่ไปปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็รู้สึกว่าพอแล้วกับชีวิตอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็เห็นว่าเราเหนื่อยเราไม่อยากจัด
แต่ว่าเขาก็อยากให้เรามีความสุข
ให้เราได้เจอกับคนที่เรารักเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้

มีแว่นให้ผมเป็นคนชอบแว่นมากช่วงนี้บ้ามากอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแบบรู้ว่าเราชอบเขาก็ไปสืบว่าตัวไหนเรายังไม่มี

ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่หวานอีกคู่นึงนะคะ
แล้วก็รอลุ้นค่ะถ้ามีข่าวดีก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ
เพราะว่าเจอเขาบ่อยนะคะเวลาไปเชียงใหม่
คุณเชนกับคุณแพลร์เนี่ยก็ไปด้วยกันตลอดนะคะ